การเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครและเรื่องอุบัติเหตุกันก่อนไหมฮะ

ทุกเส้นทางทุกสายที่มุ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ติดทุกเส้นเลย ติดจนถึงช่วงเช้านี้ นะคะ และคาดว่าวันนี้ก็ยังคงมีบางเส้นนะคะที่ยังติดอยู่นะคะติดทุกเส้นแหละฮะ ครับ
มาดูพื้นที่หลักก่อนนะคะเส้นทางหลักค่ะที่ไปภาคเหนือนะคะ
พหนโยธินค่ะบริเวณสะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะก็ยังคงเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ
แม้ว่าจะมีปริมาณรถมากแต่ว่าสภาพการจราจรก็ใช้ได้ดีนะคะ
ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะคะถือว่าพหลโยธินเป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักเลยนะคะ
ไปทั้งภาคกลางตอนบนรวมทั้งภาคเหนือด้วย
ใช้เส้นทางเดียวกันนะคะก็มีคอขวดอยู่หลายจุดเหมือนกัน
นี่ก็จุดหนึ่งแหละคอขวดสะพานเดชาติวงศ์นะฮะ
ขาเข้าแสดงว่ายังพอจะราบรื่นอยู่บ้างนะครับ
ส่วนที่นครราชศรีมาค่ะที่สถานีขนส่งนครราชศรีมาแห่งที่สองนะคะ
ประชาชนก็เดินทางมาใช้บริการรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถตู้ต่อเนื่องค่ะ
แต่ถือว่าเมื่อวานนี้บางเบากว่าช่วงบ่ายนะคะคือช่วงเย็นบางเบากว่าช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพการจราจรที่ถนนมิตรภาพมุ่งเข้าสู่กรุงเทพ
ปริมาณรถหนาแน่นตลอดทั้งสายค่ะโดยเฉพาะบายพาสมีปริมาณรถมาก
ชะลอตัวเป็นระยะซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่เปิดช่องจราจรพิเศษเร่งระบายรถ
ให้สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
เส้นขาขึ้นช่วงผ่านอ่างทอง
ตั้งแต่อำเภอชายโยจนถึงอำเภอเมืองนะคะ

คือปกติแล้วมีอยู่สี่ช่องทางแต่ล้ำไปถึงไหลทางด้วย

ประชาชนต่างมุ่งหน้าเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครส่งผลให้
รถสะสมหนาแน่นจนถึงช่วงค่ำค่ะ

ค่ะส่วนที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ไปภาคอีสานได้นะคะ
มีปริมาณรถหนาแน่นตลอดทั้งวัน

ยกเว้นขาขึ้นลงเขาช่องตะโกซึ่งเป็นช่องทางแคบๆ
ช่องการจราจรสวนกันแค่นั้นเองนะคะ
ซึ่งช่วงนี้มีอยู่ประมาณสามกิโลเมตรกว่า
รถนี่ติดสะสมยาวเป็นสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นก็สามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติแล้ว
ภาคใต้ค่ะที่จังหวัดกระบี่
ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเขาก็ไปเที่ยวกันนะคะ

แต่พอสิ้นสุดสงกรานแล้วก็ขึ้นเรือค่ะ
จากท่าเทียบเรือป่าคลองจิหลาดเดินทางกลับจากเกาะพีพี
หลังสิ้นสุดวันหยุดยาวสงกราน
ว่าปีนี้นะคะในจุดนี้จะมีเงินสะพัดกว่า สองร้อย ล้านบาท
เจ้าหน้าที่เข้มงวดนะคะทั้งการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถขับเรือ
โดยสารสาธารณะทุกคันก่อนที่จะเดินทางออกสู่สถานีขนส่ง
เป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ